ที่นครศรีธรรมราชนะครับที่บังขันนะฮะมีผู้ที่เขามีที่ดินติดกัน
ก็มีปัญหากันเรื่องของการล้ำที่ดิน
อีกฝ่ายหนึ่งก็ถูกหาว่าเอายาฆ่าย่าไปรดต้นไม้ในที่ดินของเขาบ้างละ

สุดท้ายเมื่อวานนี้ถึงขั้นใช้มีดเนี่ยไปฟันกันนะฮะจนเสียชีวิตนะครับ
นี่เรื่องที่ดินนะฮะค่ะอยู่ที่ติดกันนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะครับ
ในพื้นที่หมู่ห้าตะบนบางขันอำเภอบางขันจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ

หลังจากได้รับแจ้งเหตุเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบนะครับ
ได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนเนี่ยใช้มีดฟันกันแล้วก็มีผู้เสียชีวิตนะครับ
ที่เกิดเหตุพบศพนายวิรัตเกลี้ยงดำเสียชีวิตอยู่ที่ลานที่หน้าบ้านของตัวเองนะครับ
ศพของนายวิรัตถูกมีดฟันเข้าที่ลำคอด้านซ้ายหนึ่งแผลแขนซ้ายหนึ่งแผล
ลำตัวอีกหนึ่งแผลรวมทั้งหมด สามจุดสาม แห่งด้วยกันนะครับ
ส่วนมือมีดนะฮะไม่ใช่ใครที่ไหนครับ
ชื่อว่านายสมเดชเอี่ยมสิริ อายุสี่สิบสามปีเป็นเพื่อนบ้าน ที่มีบ้านมีที่ดินอยู่ติดกัน
นี่ฮะทุกผู้ชมครับ วันนี้สพบังขันคุมตัวได้แล้วนะครับนายสมเดช
นำตัวมาสอบปากคำนะครับนายสมเดชเนี่ย สารภาพตลอดข้อกล่าวหานะครับ
ที่ไปฆ่าเขาตายนะครับแล้วก็อ้างว่าตัวเองกับผู้ตายคือนายวิรัตเกลี้ยงดำ
เป็นเพื่อนบ้านกันมีที่ดินติดกันเขาอ้างว่าอย่างนี้นะ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเมื่อวานนี้กำลังเดินถือมีดพระออกจากบ้าน
เพื่อจะเข้าสวนยางพาราจะไปถางป่าใกล้บ้าน
ขณะที่กำลังเดินอยู่นายวิรัติผู้ตายอยู่หน้าบ้าน
ได้ส่งเสียงตะโกนด่าต่อว่ามา หาว่าเขาเนี่ย แอบเอายาฆ่าย่าไปรดต้นไม้
ในที่ดินของนายวิรัติทำให้ต้นไม้ตายไปหลายต้น
นายวิรัตก็สงสัยว่าตัวของ ผู้ต้องหา ตัวของนายสมเดชเนี่ย
คนทำเหมือนกันนะครับแต่ก็ตอบปฏิเสธไปว่าไม่ได้ทำ
แล้วก็โตเถียงกันอย่างรุนแรง ซึ่งนายวิรัตนะครับที่เสียชีวิตเนี่ย
นายสมเดชนะเขาอ้างนะเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยพอโต้เถียงกันอย่างรุนแรงเนี่ย
ก็โมโหโมโหแบบเลือดขึ้นหน้าตรงปรีเข้าไปใช้มีดพระที่ถือติดมือมาเนี่ย
ฟันแบบไม่ยั้ง ทำให้นายวิรัต นอนฟุบจมกองเลือดแล้วก็เสียชีวิต
นี่เขาอ้างอย่างนี้นะครับตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเรานะครับลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะฮะ
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวของเราไปที่บ้านของนายวิรัตที่เสียชีวิตนะครับ
อยู่ที่หมู่ห้าตำบลบางขัน จุดที่เกิดเหตุเนี่ยไปเจอลูกสาวของนายวิรัตนะครับ
ชื่อว่านางสาวมัตซีนะครับกำลังนั่งอยู่ในบ้านด้วยอาการเศร้าโศกเสียใจตลอดเวลา
นี่ฮะจุดเกิดเหตุตรงนี้นะครับลูกสาวบอกว่า เนี่ยจะแต่งงานวันที่สิบแปดกันยายนนี้อยู่แล้ว
แล้วนายวิรัติพ่อเนี่ยนะฮะก็มีการเตรียมจัดงานแต่งงานเอาไว้ให้
พ่อได้ปรับปรุงเคลียร์พื้นที่รอบบ้านถางย่าตัดกิ่งไม้
ปรากฏว่าเอ้า มีปัญหาทะเลาะกับคนที่มีพื้นที่ติดกัน
ก่อนเกิดเรื่องนะครับพ่อโทรมาหาลูกสาวบอกว่านายสมเด็จเพื่อนบ้านหาเรื่องตลอดเวลา
แล้วก็ยังมาหาว่าแอบเอายาค่าย่าไปรดต้นไม้ในที่ดินของเขาจนตายหมด
พ่อก็โกรธนายสมเดชมาก แล้ววันนั้นพ่อก็วางสายไป
มารู้ข่าวอีกทีพ่อถูกนายสมเดชใช้มีดฟันจนเสียชีวิต
ไม่ทำพ่อก็ไม่บายใจพ่อก็กลัวพ่อพ่อบอกโทรบอก ว่ามันเล่นยา
ไปด่ามันปันโนปันนีไปหลักทั่วมันมั่งไปอะไรปะเนี่ย
ว่าว่าเมย์ไปหลักตัวมันมั่งต่างๆที่เมย์ไม่ได้อยู่บ้านเมย์อยู่ชัยภูมิ ครับ
ตอนกำลังลงจากรถจะไปเอาท่อแป๊บมาซ่อมบ้านเนี่ยนะ
เห็นนายสมเด็จผู้ต้องหาที่อยู่บ้านติดกันเดินตรงเข้ามา
แล้วก็เอามีดพระฟันจนเสียชีวิต
พอก่อเหตุเสร็จนายสมเดชก็ขี่จักรยานยนต์

สาเหตุเนี่ยเพื่อนบ้านบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไร
แต่ที่รู้ก็คือนายสมเดชเนี่ยเขาติดยาเสพติดอย่างหนัก
ว่าอาจจะหลอนยาก็ได้นะครับ
ส่วนตัวนายวิรัติผู้ตายเพื่อนบ้านบอกว่าน่าเสียดายนะครับ
เพราะเป็นคนดีเป็นคนที่ชาวบ้านเนี่ยนับถือ

คุณผู้ชมคะทีมข่าวได้ไปคุยกับพี่สาวต่างแม่ของผู้ก่อเหตุ

เมื่อวานเนี่ยพอรู้ข่าวเป็นลมไปเลยนะคะ
เพราะว่าคนก่อเหตุเป็นน้องคนตายเป็นญาติสามี
รับว่าเสียใจมากที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้
สาเหตุก็ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร
เพราะตัวเองกับน้องชายไม่ค่อยได้คุยอะไรกันต่างคนต่างอยู่
แต่ที่รับไม่ได้ก็คือเหมือนกับว่า
ก่อนหน้านี้ประมาณสามเดือนได้มีการทำร้ายร่างกายภรรยาจนบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็เสพยาเสพติดจนหลอนก็เลยตัดขาดกับน้องชายไปอะค่ะ
เมื่อวานพอรู้ข่าวว่าฟันเพื่อนบ้านที่เป็นญาติสามีก็ยิ่งช็อกทำอะไรไม่ถูก
ก็อยากจะให้ตำรวจดำเนินการไปตามกฎหมายนะคะ
ให้น้องชายก็ชดใช้กรรมในคุกก็แล้วกัน
คนดีมากเหมือนกัน ทีนี้ป้าก็ไม่รู้อีพูดหรือช็อกกันลุงกันเป็นลมอยู่ตรงนี้ญาติญาติกันเป็น
ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่วิมลก็บอกว่า
คือจริงแล้วก่อนหน้านี้เคยเรียกทั้งคู่มาคุยปรับความเข้าใจกันนะคะ
เพราะทั้งคู่ก็มีเรื่องกระทบกระทั่งกันทะเลาะกัน

แต่สุดท้ายก็เนี่ยก็มาทะเลาะกันจนถึงขั้นฆ่ากันตายนะคะ